เอามาดูเรื่องของปฏิหารได้แล้วนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่เล่าให้ฟังค่ะเขาขับรถกลับบ้าน
อยู่นครนายกนะองครักษ์นครนายกนะคะ
ขับรถกลับบ้านแล้วมันเป็นช่วงกลางดึกนะ

อาเฮียเดินผ่านก็หักหลบอาเฮียเลยค่ะ
ลงไปในน้ำเลยค่ะแล้วรถตีรังกาด้วยนะคะ
เธอบอกว่าช่วงเวลานั้นน่ะ

เปอร์เซ็นต์มากที่จะคิดว่าคนขับรอด

คือด้วยความที่เดี๋ยวนี้รถเป็นไฟฟ้าหมดใช่ไหมคะ

แปลว่าหัวคุณจมอยู่ข้างใต้อะ
กลับทุกอย่างมันกลับด้านไปหมด

เธอบอกมีช่องนิดเดียวสามเซนติเมตร
ให้เธอเอาจมูกแห่ขึ้นไปหายใจนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่รอดชีวิตแบบปฏิหารชื่อว่านางสาว
ชัชดาพรสำริท

แล้วเธอก็บอกว่าช่วงเวลานั้นพอรถคว่ำปุ๊บ
กระเสือกกระสนเอามือคลำทั่วรถ

พยายามทุบกระจกมันก็ไม่แตก

มันหลุดมือค่ะหลุดไปกับสายน้ำเลย
ตอนนั้นคิดแล้วอะตายนะ
ตายแน่ขออโหสิกรรมกับพ่อกับแม่แล้วนะคะ

บอกว่าถ้ามันเข้าสู่ชั่วโมงที่แปด

บอกว่าอาจจะไม่รอดฟังเสียงเธอค่ะ

ไปอยู่พาดอยู่บนเบาะบนเบาะแล้วหน้าโผล่ขึ้นไปบนมันจะติดกับกับกับ
รถแล้วจะติดกับกระจกรถช่วงท้ายของของยาริสแล้ว แต่ไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นมันมี
เราใช้มือคำคือคนเรามันสัญชาติแบบไม่อยากตายอะเนาะก็คำคำคำไปคำไปจนไปเจอว่าตรงเนี้ยน้ำมาไม่
ถึงเอาจมูกโผล่โผล่ปุ๊บก็รู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันหายใจได้ ก็ภาวนาแบบขอให้ตัวเองแบบน้ำลดอย่าลด

ใจแรกตายแล้วตายแล้วขออโหสิกรรมพ่อแม่
ใจที่สองบอกว่ายังตายไม่ได้นะ
ชัชดาพรเธอยังมีลูก
มีพ่อกับแม่ที่ต้องดูแล

นิ่งไว้หนาวแค่ไหนก็ต้องทน

วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐม

ขอพรให้หนูปลอดภัยให้หนูปลอดภัย

เธอเนี่ยรถคว่ำเนี่ย

ส่งน้ำแข็งบอกว่าขับรถผ่านมา

ก็เลยจอดรถลงไปดูอ้าว

เรียกกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ

วีรบุรุษชื่อว่านายสมชาย
ศรีนาเครือและนายโรบิต

หมาเห่ายืนลงไปดู

ไปช่วยเลยนะคะเขาบอกว่า
พยายามเคาะกระจกช่วงเวลานั้น
ฟังดูซิข้างในจะมีปฏิกิริยา
โต้อย่างไรมีเสียงขอความช่วยเหลือ
สะท้อนกลับมาแต่เป็นเสียงที่เบามาก
สองคนก็เลยตัดสินใจช่วยกันงัดรถงัดซ้ายงัดขวา
งัดได้และช่วยเหลือเธอออกมาได้นะคะ
เขาบอกว่าตอนแรกก็เห็นนะว่าผู้หญิงคนนี้ลักษณะอาการช็อก
แต่คนที่รับช่วงต่อก็คือกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นางวิวัลสำริทอายุสี่สิบห้าปีคุณแม่ของสาวที่รอดชีวิต
บอกว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุค่ะตัวเองไม่รอช้านะคะ
ก็ไปนี่แหละเจอแต่รถสภาพเห็นแบบนี้คิดว่าลูกตายแน่นะคะ
จนกระทั่งตามไปพบหน้าลูกสาวที่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่
แล้วก็บอกกับลูกสาวบอกตอนติดอยู่ในรถคิดถึงแต่หน้าพ่อหน้าแม่
ก็เลยรอดชีวิตกลับมาได้นะคะคุณแม่บอกว่านี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงค่ะ
เราก็คิดเหมือนคุณแม่ล่ะค่ะเหลือเชื่อจริงค่ะ
ใช่ค่ะแต่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเครื่องรางของขลังหรืออะไรนะคะ
สติทั้งนั้นเลยที่ทำให้คุณรอดมาได้นะคะ